การเกิดขึ้นกับหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่งนะฮะ
เธอมาที่เมืองไทยนะครับเป็นสตรีมเมอร์สาวชาวแคนาดา
ก็กำลังไลฟ์อยู่แถวทางเท้าแถวสวนลุมพินี
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ค่ะคือก็น่าเห็นใจเธอนะ คือโดนลวนลามอะค่ะ
ก็ไม่ใช่มันเป็นช่วงกลางวันอะใช่ไหม
แล้ววิ่งเข้ามาหาแล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นจังหวะนี้
ยื่นมือมาจับไปที่ก้นเธอค่ะ เธอก็ร้องตกใจ

ข้างสวนลุมพินีครับทุกผู้ชมครับในกรุงเทพเนี่ยฮะ
ชายเร่ร่อนคนนี้เดินตามมาแล้วตอนที่เธอกำลังเนี่ย
ก็มีผู้ที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้นะครับ
พร้อมกับข้อความบอกว่าสตรีมเมอร์สาวสายท่องเที่ยวนะฮะช่อง
นะคะเธอใช้สตรีมอยู่บนแพลตฟอร์ม Twitch นี่ฮะตรงนี้นะครับ
เที่ยวเมืองไทยไม่กี่วันโดนคนโรคจิตลวนลามกลางถนน
เธอตกใจร้องไห้ตนต้องหยุดสตรีมหน้าชัดตำรวจ
หน้าชัดขนาดนี้ตำรวจไทยน่าจะจับได้ไม่ยากนะ อืม
วันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คือได้คุยกับคนแถวนั้นเนี่ยบอกว่าแถวนี้คนเร่ร่อน
ไร้บ้านก็มีอยู่เยอะแต่ว่าถ้าตามหน้าตาในคลิปเนี้ย
เขาบอกเขาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ค่ะ

บ้า คนคนแบบคนบ้ามันคิด

แล้วอยู่นี่ก็เป็นหูเป็นตาให้ตลอดหรอ

ชาวต่างชาติด้วย

ผมครับ เราอยู่นี่ก็เป็นหูเป็นตาให้ตลอดเนาะ ครับผมนี่ลุง

ให้เขาอะคนนั้นนิสัยดีส่วนมากนะแต่
คนนี้ไม่ค่อยเห็นคนนี้ไม่ค่อยเห็นครับ
พันธุ์ตำรวจเอกจักริดโฉสูงเนินภูมิกับการสอนอลุมพินีเจ้าของท้องที่นะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ผู้เสียหายยังไม่ได้มาแจ้งความนะฮะ
แต่ตำรวจไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาผู้ชายคนนี้แล้ว
ว่าจะเป็นคนเร่ร่อนคนไร้บ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวจะไปเฝ้ารอดูเจอตัวเมื่อไหร่
เดี๋ยวก็ต้องเอามาดำเนินคดี ค่ะ

ก็ต้องผสมผสานเรื่องการให้ไปหาที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
หรือว่าจะกลับสู่ภูมิลำเนาอะไรยังไงก็ว่ากันไป ใช่